แต่สุดท้ายตำรวจตามจับมาได้

ทีมงานเรานี่ก็เหลือเกินจริง ค่ะ

แล้วจะต้องไปนอนคุกไหมคะ

แต่นอนนับเงินค่าปรับไปเรียบร้อย
โดนหลายข้อหาแล้วก็เสียค่าปรับเยอะอยู่

นี่นี่นี่อันนี้ขึ้นแล้วไม่เป็นไร

เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วเอาไปโพสต์นะฮะ
นี่ฮะที่โคราชนะฮะ

บอกว่าเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นสามคน

นี่เป็นถนนชนบทนะฮะ

แต่ตำรวจเขาไม่ได้เพิกเฉย

คือคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วพี่อุ๋ย
และถ้าไม่ไปจับกลุ่มมาดำเนินคดีเนี่ย

ก็กลัวว่าจะไปนอนขี่นอนชิวนอนขอบกันอีกไง

ตำรวจสพเสริงสางนี่

นอนขี่นอนขอบนอนชิว นี่ฮะสพเสริงสางตามตัวมาได้แล้ว

คนนอนขี่นี่อายุสิบเก้าปี ส่วนนอนขอบกับนอนชิวเนี่ยอายุสิบเจ็ดทั้งคู่
โอ้โหตำรวจก็เนี่ยให้ทำท่าให้ดูแล้วก็ถามว่าเออทำไปทำไมอย่างเงี้ยนะคนนอนขี่
นะนอนขี่นอนขี่เขาสารภาพว่าเขาทำไปด้วยความนึกสนุก
นี่คือเป็นเพื่อนกันหมดเลยครับแล้วนึกยังไงถึงได้ ขับขี่ท่าทางประมาทหวาดเสียว
ทำเล่นนะครับ ก็ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น

นะครับนะพวกเราก็ช่วยกันเตือนเพื่อน
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ ตำรวจบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วฮะ
นอนขี่เนี่ยถูกแจ้งไปเจ็ดข้อหา คนเดียวเจ็ดข้อหานะนอนขี่
นี่เอาหลักก็พวกขับรถประมาทหวาดเสียวใช่ไหมอ่ารถนี่ไม่มีพรบอีกนะ
ไม่มีใบขับขี่อีกนะ ไม่สวมหมวกกันน็อก
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคือรวมแล้วนอนขี่คนเดียวเนี่ยโดนไปสามพันได้
ค่าปรับนะส่วนนอนขอบกับนอนชิวนะฮะ
โดนคนละสองข้อหานะครับทุกผู้ชมครับโดนเปรียบเทียบปรับเหมือนกัน
ที่สำคัญตรงนี้ผมชอบมากสพเสริงสางเปรียบเทียบปรับผู้ปกครองด้วยนะฮะ ใช่เพราะเนี่ยสองนอนคนนี้เป็นเยาวชน
ใช่โดนข้อหายินยอมให้ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่มาขับขี่รถของตน
เนื่องจากไปตรวจสอบแล้วรถคันนี้เป็นของผู้ปกครองของเขา
แต่ให้นอนขับที่อายุสิบเก้าเนี่ยเป็นคนเป็นคนขี่เนี่ย
แต่ว่าก็ไม่มีใบขับขี่กันแหละ
แล้วตำรวจเนี่ยเปรียบเทียบปรับอย่างเต็มที่เลย

เนื่องจากอยากให้เข็ดหลาบไม่อยากให้ใครมาคึกขนองแบบนี้อีก
เห็นแบบนี้อาจจะดูแบบแม่ทำแบบนี้ได้ยังไง
แต่ถ้าเกิดวันนั้นมีอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงขึ้นมา

มันไม่ใช่แค่เรื่องของความคึกขนองความสนุกอะเนาะ

มันอันตรายกับเพื่อนร่วมทางคนอื่นด้วยแหละ

ค่ะแล้วโอ้โหข้อหาเยอะมากเลยอะ

อาจจะได้เข็ดอย่าไปเรียนแบบนะคะ